คุณผู้ชมฮะเตือนกันอีกแล้วฮะอุทาหรณ์เรื่องการใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะช่วงฝนตกหนักนะครับ
เพราะมีภาพจากกล้องหน้ารถคุณที่กำแพงเพชรนะครับ
จับวินาทีระทึกนี้ไว้ได้และเป็นวินาทีชีวิตด้วยนะครับ
เมื่อกระบะเสียหลักพุ่งข้ามเลนแล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์
ทำให้พนักงานบัญชีสาวเสียชีวิตนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะรถกระบะจากฝั่งนู้นนะเสียหลักฮะ
ข้ามเกาะกลางมานะครับแต่เราไม่ทันเห็นไม่ทันจับภาพได้นะฮะ

ไซค์อย่างไรนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนขี่มอเตอร์ไซค์เห็นไหมฮะ
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงเสียชีวิตฮะเป็นนาทีที่รถกระบะนะครับ
กระบะคอกโตโยต้าสีขาวป้ายทะเบียนพพกไก่หนึ่งห้าสองเก้าพิศนุโลก
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ฮอนด้าสกูปปี้สีฟ้าขาวป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่จจสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดกำแพงเพชร
นี่อีกมุมหนึ่งเห็นชัดเจน
คุณผู้ชมฮะไอ้ที่ข้ามเกาะกลางมาเสียหลักเนี่ย จนกระเด็นมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไปฟาดกับรถจักรยานยนต์ทำให้ร่างของผู้ตายกระเด็นไปอยู่ตรงเกาะกลางเลยคุณ
เสียชีวิตคาที่นะฮะ ที่ถนนเนี่ยก็มีแต่ซากเศษของรถทั้งนั้นเลย
และทีนี้ฮะรถคันเมื่อกี้ก็เกือบจะชนเข้ากับ
โตโยต้าอาเวนซ่าสีบรอนที่ขับตามหลังมาอีกคันด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่ถนนสายกำแพงเพชรพิจิตร
ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
เจ้าของคลิปฮะกล้องหน้ารถคันนี้คือ
นายเกียรติบดินศรีสุกิจจาอายุ สามสิบ ปีนะครับ

หลังเกิดเหตุเขาก็จอดรถแล้วก็ลงมาดูนะ
พบว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิง
คือนอนจมกองเลือดอยู่บริเวณถนนข้างเกาะกลาง
ส่วนคนขับรถกระบะบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งกำลังปีนออกจากตัวรถกระบะคอก
หลังจากนั้นผู้ที่ขับรถตามมาคันอื่นก็ต้องจอดรถกัน
ให้ความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พร้อมตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ยังจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
พบว่าวันนี้ยังคงมีเศษซากของรถจักรยานยนต์
แล้วก็รถกระบะตกอยู่บริเวณเกาะกลาง

ส่วนเมื่อกี้เกาะกลางก็เห็นนะว่าพื้นย่าเนี่ย
มันถูกรถกระบะคอกที่พุ่งมาทำให้เสียหายเหมือนกัน
โดยรถกระบะที่ขับมาเนี่ยนะครับ
ก็เป็นรถกระบะที่มุ่งหน้าออกจากตัวเมืองกำแพงเพชร
แล้วมาเสียหลักข้ามเลนไปชนเสาไฟฟ้ากลางถนน
ก่อนที่จะไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขับตามมา
จนเป็นเหตุให้มีคนตายหนึ่งราย

คือนางสาวอัชราพรมโพหรือว่าน้องป่านอายุ ยี่สิบสี่ ปี
โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรและตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร

ก็เพราะว่าคนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องนำผ้าขาวมาคุมไว้
โดยขณะนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนฮะ

ทางด้านของญาติผู้เสียชีวิตนะฮะ

โดยบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
ซึ่งครอบครัวได้นำหมวกกันน็อกที่มีคราบเลือด
แล้วก็รองเท้าของผู้ตายมาวางใกล้กับโรงศพ

คือป้าทองมีลีดงบับอายุหกสิบหกปี
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องป่านผู้ตายเนี่ย

ซึ่งหลังวันที่เธอเสียชีวิตเพียงหนึ่งวัน
ก็เป็นวันเกิดของลูกสาวเธอด้วยนะ
ในวันเกิดเหตุเธอออกจากบ้านไปทำงาน

เพราะว่าไม่ต้องไปส่งลูกสาวที่โรงเรียน
ก่อนออกจากบ้านนะก็ยังนั่งกินข้าวกับครอบครัวตามปกติ

จนมีคนโทรมาบอกว่าน้องป่านเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะฮะ กินข้าวกันดีๆเนี่ยเช้ามันก็ต้องแต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียน แล้วมันก็เอาไปส่งแต่วันนี้ฝนตกเลยไม่ได้เอาไปส่งเลยไปคนเดียว ยังคิดอยู่เลยว่าถ้ามันเอาลูกไปส่งมันคงไม่ไม่ส่งคันนี้ชนแน่นอนแหละ คงไม่ชนหรอกเพราะว่ามันช้าหน่อยใช่ไหม
ครอบครัวคนตายบอกนะครับว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครติดต่อมารับผิดชอบเลย
ก็มีเพียงคนประสานมาบอกเดี๋ยวจะเข้ามาคุยด้วย

เป็นเหตุที่ต้องเอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะฮะ